มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่ข่าวของน้ำตาลละกันคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยจากไปอย่างกระทันหันนะคะก็สร้างความโศกเศร้าให้กับพี่น้องนะคะ
ที่เป็นญาติญาติเธอรวมถึงเพื่อนพี่น้องในวงการด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะในงานสวดพระอภิธรรมศพนะคะที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็มีเพื่อนนักร้องนักแสดงที่รักของน้ำตาลก็เดินทางไปร่วมไว้อาลัย
เช่นคุณแก้มวิชญานีหรือว่าแก้มเดอะสตาร์นะคะบอกว่าใจหายมากเลยพี่
หลังประกวดเสร็จก็สนิทสนมกันนะเพราะว่าเรียนดนตรีมาเหมือนกัน
รวมไปถึงพี่เท่งเถิดเทิงค่ะที่ผูกพันกับน้ำตาล
หลายคนยังไม่ทราบนะคะแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมานานถึงหกสิบปีค่ะ
เคยร่วมทำภาพยนตร์กับคุณพ่อคุณน้ำตาลด้วย
สมัยยังหนุ่มก่อนจะมาร่วมงานกับน้ำตาลในภาพยนตร์เทวดาท่าจะเท่ง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ รู้สึกใจหายกับการสูญเสียแบบที่ไม่คาดฝันในครั้งนี้ค่ะ

เราคุ้นเคยกับครอบครัวนี้มาเกือบสิบหกปีแล้วฮะ
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะไปถึงขนาดนี้เสียดายเลยคือ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมัน คือบนสวรรค์ขาดนางฟ้ามั้ง
คือไม่ต้องห่วงทางนี้เขาอยู่กันได้ขอให้น้องไปดี
ถ้าเกิดขึ้นมาเราต้องเจอกันอีก
ช็อกเหมือนกันแก้มว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดเนาะ
เพราะว่าตอนกลางวันเราได้รับข่าวว่าน้องเลือดหยุดแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
ทุกคนก็เลยไม่ได้เตรียมตัวหรือเตรียมใจอะไรไว้ค่ะ
ถ้ามองมาเขาก็คงเห็นแล้วว่าทุกคน มาเพื่อเขา
แล้วก็เขาไม่ต้องเจ็บปวดทรมานแล้วค่ะ
เขาจากไปแต่ทุกคนคิดถึงและอยู่ในใจของพวกเราตลอด
ใช่แล้วค่ะครอบครัวพี่เท่งนี่มีความผูกพันมากเลยนะ
เพราะว่ามีความรู้สึกดีๆให้กันมาถึง สิบหก ปีทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งค่ำวันนี้ค่ะพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
จะมีขึ้นเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นคืนที่สอง
แล้วก็มีพิธีไปจนถึงวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจในวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ
จะเห็นได้ว่าเพื่อนพ้องในวงการหรือว่าคนรอบตัวคุณน้ำตาล
ก็จะมาพูดแต่เรื่องราวดีว่าน้ำตาลเป็นคนน่ารักนะคะ
เราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ